ทีนี้มาดูเรื่องของการสร้างขวัญกำลังใจกันหน่อยนะคะเรื่องของสุขภาพจิตจิตใจสำคัญ
เรื่องของความเชื่อถ้าไม่ได้เดือดร้อนอะไร
ใครทำไปก็ไม่มีใครว่าเดี๋ยวจะพาไปดูที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ที่บ้านลุมพุกอำเภอศรีขอรภูมินะคะชาวบ้านเขาทำพิธีแก้เคล็ดตามความเชื่อ
เป็นความฝันของคุณยายท่านหนึ่งคุณยายท่านนี้อายุเจ็ดสิบสามแล้วครับ
คุณยายฝันคนก็เลยทำพิธีตามความฝันของคุณยายจะได้แก้เคล็ด
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายไล่โควิดสิบเก้า คุณยายเจือยมริดดีอายุเจ็ดสิบสามนะคะ ครับ
เป็นแม่หมอทรงประจำหมู่บ้านเขาใช้วิธีนี้ค่ะ
เอาเปลือกกล้วยมาทำเป็นกระทงสามเหลี่ยมไว้หน้าบ้าน กระทงก็จะมีขนมจีนสามสี
ตุ๊กตาปั้นจากแป้งข้าวเหนียวสองชิ้นกระทงก็จะทำไว้สองกระทง
กระทงหนึ่งใส่ขนมจีนสามสีใช่ไหมคะอีกกระทงก็เสียบไม้ตั้งเอาไว้ใกล้ใกล้กัน
แล้วก็มีหุ่นสีแดงมีต้นกระเพรานี่ค่ะแขวนไว้หน้าบ้าน
ตอนนี้ในบ้านลุมพุกตำบลหนองเหล็กอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
ก็จะเห็นแบบเนี้ยเกือบทุกบ้านเลยค่ะ ครับ
คุณยายเจยบอกว่าเขาฝันว่ามีคนโบราณมาบอกว่าให้ทำพิธีแบบนี้
เพราะว่าจะมีดวงวิญญาณของปีศาจมากินของในกระทงอืม
พอปีศาจกินของในกระทงอิ่มก็จะไม่มากินคนในครอบครัว
ก็จะไม่มีใครมีโรคร้ายครับแบบนี้ค่ะเขาเป็นความเชื่อนะอืม
ส่วนที่วัดป่าโมกธรรมารามค่ะที่อำเภออรัญญ
ประเทศจังหวัดสะแก้วซึ่งตรงเนี้ยเนี่ยค่ะ
เป็นพื้นที่ที่ใช้กักตัวคนที่กลับมาจากต่างประเทศนะคะ
ท่านเจ้าอาวาสวัดป่าโมกธรรมารามพระครูประหลัดบัณฑิตอินทเมธี
ท่านก็บอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เพื่อความสบายใจของญาติโยมพระเนรในสำนักปฏิบัติธรรม
งดบินทบาทงดออกจากวัดสิบสี่วันนะคะ
แล้วก็บอกว่าก็ต้องเตือนสติกันด้วยในภาวะฉุกเฉินแบบนี้
เรื่องของการอยู่บ้านเรื่องของการกักตัวสำคัญมากนะคะ
คือมีคนที่กักตัวตรงนี้ค่ะชื่อว่านายบุญวัฒน์กรุณา
เขาเล่าให้ฟังว่ากักตัวอยู่ในพื้นที่ที่ภาครัฐจัดให้เนี่ย
ดีนะก็ได้รับการดูแลอย่างดีนะโดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นวัดอย่างเงี้ย
มีการสอนธรรมะให้กับคนที่มากักตัวด้วย
จะได้มีสติกักตัวเพื่อชาติก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดนะคะ
คือตอนนี้ถ้ามาจากต่างประเทศหรือว่าจากต่างพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ย
แต่ละจังหวัดเขาจะมีพื้นที่สำหรับการกักตัวโดยเฉพาะ ครับ
ไม่ได้ให้คุณไปกักตัวที่บ้านคุณแล้วนะ